คุณผู้ชมคะที่จังหวัดบุรีรำมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
คุณยายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงวัยหกสิบหกปีค่ะ
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาซากบ้านคือบ้านเนี่ยไหม้วอดเลย
คุณตารอดชีวิตออกมาได้เราได้คุยกับคุณตา
คุณตาบอกว่าตาไม่รู้จริงว่าต้นเพลิงมันมาจากไหน
เพราะว่าบ้านตากับยายไม่ใช้ไฟฟ้าค่ะ
ครับตอนนี้ ดับเพลิงกับเจ้าที่กู้ภัยกำลัง
เร่งรัด ดับเพลิงครับ เจอล่าสุดไปเจอไอบริเวณหลังบ้าน
นี่ค่ะทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะหลังจากที่ไฟมันดับแล้ว
ก็พยายามเข้าไปหาร่างคุณยายไอเง็กบุญนอก
วัยหกสิบหกปีที่ติดอยู่ในซากบ้านนะคะ
คือการค้นหาทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกิดขึ้น
เพราะคุณตาบัวบุญนอกสามีคุณยายค่ะ

แกวิ่งแบบแรงแกก็ไม่ค่อยมี

แล้วก็บอกว่าช่วยด้วยไฟไหม้บ้าน
ยังหาตัวภรรยาไม่เจอภรรยาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
กู้ภัยก็พยายามทั้งช่วยควบคุมเพลิงดับไฟระดมค้นหาในบ้าน
ก็เจอคุณยายแต่ว่าเจอเป็นร่างไร้ลมหายใจแล้วค่ะ
คุณยายถูกไฟคลอกคาห้องนอนเนี่ยค่ะ

ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยตอนที่เข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
เขาพยายามหาทุกซอกทุกมุมของบ้านเลย
ไม่เจออะเพราะบ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้
จะบอกว่าบ้านเก่าไฟฟ้ารัดวงจรชาร์จแบตทิ้งไว้อะไร
มันไม่มีเลย อืม เช้าวันนี้เราก็เลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่ อันนั้นตัดออกไปเลย
ไปที่บ้านของคุณตาคุณยายอีกรอบนึงนะคะ
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
ข้าวของก็ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายเกือบทั้งบ้านนะคะ
สังเกตรอบบ้านดูก็มีขวดน้ำพลาสติกกองอยู่รอบบ้านด้วย
อันนี้ยังเดินเข้าไปไม่ถึงบ้านนะคะนี่เป็นพิติใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ พี่ติไปนะคะ นี่ค่ะบ้านก็จะอยู่ค่อนข้างลึกเข้าไปหน่อยค่ะ
แต่ว่าเนี่ยมันก็ไหม้ไปเยอะมากแล้วค่ะ
ได้คุยกับนางผาสุกิติคุณหรือว่าคุณป้าผาสุกเป็นเพื่อนบ้าน
คุณป้าผาสุกบอกว่าตาบัวกับยายไอเง็กเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้กันสองคน
ส่วนลูกเนี่ยอยู่ที่นครราชศรีมา บ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้จริง
เพราะว่าทั้งตะบัวกับยายไอเง็กเนี่ยแกเป็นคนประหยัด
จริงหน่วยงานจะมาติดไฟฟ้าให้นะแต่แกบอกไม่เอาไม่ต้องติดหรอก
เปลืองเงินแกก็จะไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่
ตาบวนเนี่ยแกประกอบอาชีพเก็บของเก่าขาย
ส่วนยายไอเง็กแกป่วยร่างกายไม่แข็งแรงก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่บ้าน
บัวจะเป็นคนเอาข้าวจากวัดมาให้กิน
เมื่อคืนนี้ค่ะคุณป้าผาสุกบอกว่าเห็นตาบัววิ่งออกมาจากบ้านที่กำลังไฟไหม้
มาขอความช่วยเหลือบอกว่าอะไรไปฟังคุณป้าเล่าค่ะ
ตะบัววิ่งมามาบอกว่าปัดตะเกียงล้ม เกิดไฟว่างี้
แล้วทีนี้ก็ยืนรอก็เมียก็ไม่เห็นออกมา
เมียแกปัดมั้งเข้านอนอะ แกก็ ป่วยอยู่เนอะ

ลักษณะว่าคงจะนึกว่ามันจะไม่ลุกมาก
แต่นี้มันเป็นเชื้อเพลิงเยอะ

แล้วแกไปเผลอปัดตะเกียงล้ม

ไหม้อยู่ครึ่งชั่วโมงคลอกร่างคุณยายด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พาคุณตาบัวไปอยู่ที่พักชั่วคราว
ที่รีสอร์ทที่อำเภอหนองกี่เขาจัดเอาไว้ให้ ฮะ
คือทีมข่าวก็พยายามที่จะตามหาตัวตะบัวเนี่ยค่ะ
พี่ติสุดท้ายก็เจอตาบัวนะ
กำลังเดินเข็นรถบรรทุกสังกษีหลายแผ่นเลย
ก็ถามว่าจะไปไหนก็แกเก็บของเก่าขายค่ะ

คือตาบัวเนี่ยแปดสิบหกปีแล้วแกก็มีอาการหลงลืมตามวัยนะคะ

เออก็เดี๋ยวจะเอาของไปขายแล้วจะกลับไปหายายที่บ้าน
เดี๋ยวตกลงเนี่ยแกรู้ยังว่าบ้านไฟไหม้เนี่ย
คือบางทีแกหลงลืมค่ะบางจังหวะแกก็รู้
แบบเหมือนอัลไซเมอร์อะไรอย่างนี้นะคนแก่

ก็ยังคิดว่ายายไอเง็กยังรออยู่ที่บ้าน
พี่ติก็เลยบอกว่าตาตาไม่ต้องเอาไปขายแล้ว

ลูกสาวตาที่อยู่โคราชมาหา
ขึ้นรถเก่งนะแล้วเดี๋ยวให้ลูกพาไปหายาย
พาไปหายายในที่นี้ก็คือก็ต้องไปงานศพอะค่ะ
ก็คือจะมีการจัดพิธีชาปนกิจที่โคราชเลยนะคะ
ตาบัวแกก็เข้าใจรับรู้นะ
แล้วแกก็บอกว่าตาไม่รู้จริงว่าไฟมันไหม้ได้ยังไง
ที่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่ได้จุดตะเกียงด้วย
ตาแกบอกแบบนี้ไม่ได้จุดตะเกียงด้วย
ใช้แค่ไฟฉายกับแผงโซล่าเซลล์
คืนเกิดเหตุอยู่ไฟมันก็ลุกมาจากห้องนอน
รีบวิ่งมาดูแล้วแล้วก็เอาน้ำราดแล้ว
แต่ราดเท่าไหร่ไฟก็ไม่ดับสักที
แล้วตาก็มองเห็นยายไอเง็กแกนอนหมดสติอยู่ในห้องแล้ว
ถึงได้รีบวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
มือไปสันนิษฐานวิจัยน่าจะเอามือไปปัดโดนตะเกียงไหมแม่ ไม่ใช่ ได้จุดตะเกียงไหมคะคุณตา นอนอยู่ ไม่ได้จุด ไม่ได้จุด อืมแล้ว แล้วมันไหม้ขึ้นได้ไง มีแบตเตอรี่ไหมคะคุณตาในบ้าน ไม่มี ผมอยู่หลังบ้านเห็นไฟลุกขึ้นวิ่งเอาปิ๊บเทน้ำราด อืม
ไม่ดับเลยไม่หนีเอาน้ำมาดับ
ดับไม่ ดับไม่ดับ ออกหนีเลย
คุณตาแกยืนยันบอกไม่ได้จุดเทียนไม่ได้จุดจริง
แต่ว่าทางตำรวจสพนกีสันนิษฐานว่า
น่าจะมาจากจุดเทียนจุดตะเกียงแล้วมันล้มนี่แหละไฟเลยไหม้
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคุณตาจุดหรือคุณยายจุด
แต่ก็เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงละกันนะคะ
เบื้องต้นลูกบอกว่าจะพาคุณตาบัวไปอยู่ที่โคราชด้วยกัน
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องถามความสมัครใจคุณตาก่อนว่า
คุณตาแกอยากจะอยู่ที่บุรีรำต่อหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าคุณตาแกมีอาการหลงลืมแบบนี้เนี่ย
ลูกพาไปอยู่ด้วยก็น่าจะปลอดภัยกับคุณตามากกว่านะคะ